งานบวชแม่กำลังจะได้บุญอยู่แล้ว
บาปมาเลยค่ะมารซาตานผจญเหลือเกิน
สามีภรรยาคู่หนึ่งไปร่วมงานบวช
บวชนาคเสร็จเข้าพิธีเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะ

สามีภรรยากินเหล้าแล้วก็เพื่อนคนหนึ่งด้วย
พอเมาได้ที่เริ่มทะเลาะกันค่ะ
ทะเลาะกันเสร็จปุ๊บสามีคว้ามีดปอกผลไม้
ไล่แทงภรรยาคนเจ็บที่เห็นนั่งอยู่เนี่ย
เสื้อกล้ามสีขาวนี่เพื่อนที่นั่งวงเล่าด้วยกัน
เข้าไปห้ามโดนเสียบเข้าไปที่หัวไหล่ซ้ายค่ะ
อันนี้แค่เจ็บแต่ภรรยาคือสาหัส
เพราะโดนแทงตามร่างกายหลายแผลเลยนะคะ

กู้ภัยลงพื้นที่ไปเห็นนี่ประถมพยาบาลกันแทบไม่ทันเลยนะคะ
ฝ่ายภรรยาชื่อมาลีนะคะครับ
มีแผลถูกแทงตามลำตัวหลายแห่งเลย

แม่สงสัยจะอารมณ์ร้อนนะคะ
เป็นสามีของมาลีนี่แหละ
เมาเหล้าหนักมากตำรวจบอกคุยไม่รู้เรื่องอะ
ต้องคุมตัวไปสอนอนองแขมสงบสติอารมณ์
เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ

ได้คุยกับคนเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าเมื่อวานเนี่ยสิบโมงเช้า

ก็เริ่มได้ยินเสียงเออะโวยวายเหมือนคนทะเลาะกัน
พอเดินไปดูก็เห็นว่าสองสามีภรรยาอารมณ์กับมาลีเนี่ย

แล้วสองคนนี้เขาเป็นคนเร่ร่อนเป็นคนไร้บ้าน
ก็มักจะมาที่วัดเนี่ยบ่อยมาขอข้าวกินอะไรอย่างนี้นะคะ

ฝั่งสามีเมาปุ๊บคว้ามีดปอกผลไม้ไล่แทงภรรยา
ฝั่งเพื่อนที่นั่งร่วมวงเล่าจะเข้ามาห้ามก็โดนแทงเจ็บไปอีก
พลเมืองดีอีกคนนึงที่เข้าไปช่วยห้ามนะคะ
ก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุทั้งสามคนก็ดื่มเหล้าด้วยการตั้งวงจนเมานี่แหละ
ทีนี้ปมเหตุที่ทะเลาะกันคืออะไรรู้ไหมคะ ครับ
สามีบอกภรรยาบอกไม่ไปมาลี ออกจากวัดเถอะไปที่อื่น
ภรรยาบอกไม่เอาไม่อยากไปอะแค่นี้ค่ะ
เลยทะเลาะกันเพื่อนที่นั่งอยู่ด้วยก็เข้าไปห้าม

ก็ควักพอดีเมื่อวานมีงาน มีดที่เขามาแทงเนี่ย

ก็ให้ตังค์มันก็ไม่ไปเนี่ย
ได้รับบาดเจ็บกับนายอารมณ์ตัวสามีนะคะ
ส่วนมาลีที่เป็นภรรยาที่เจ็บสาหัส
และนายสุรินคนที่ถูกแทงเข้าไหล่ซ้าย
ตอนนี้ยังต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลวิชัยเวชหนองแขมค่ะ